มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเป็นประจำทุกปีถ้าเกิดว่าช่วงที่
ใกล้จะถึงเดือนมิถุนายนก็จะเป็นเดือนแห่งวันครบรอบการจากไปของ
ราชนีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะคะแต่ว่าปีนี้อย่างที่รู้กัน
สถานการณ์แบบนี้จัดงานไม่ได้แน่นอนค่ะหลายคนถามถ่ายกันมาเยอะ
เหมือนกันว่าเอ๊ะงานคอนเสิร์ตใหญ่รำลึกถึงราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวง
ดวงจันทร์ปีนี้จะจัดได้หรือเปล่าล่าสุดบันเทิงไทยรัฐค่ะได้รับ
การยืนยันจากน้องสาวแม่พึ่งนะคะหรือว่าพี่จันจวงดวงจันทร์บอกว่า
ปีนี้แน่นอนว่างดจัดงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีการจากไปของแม่พึ่งค่ะ
โดยกำหนดเดิมนะคะจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะซึ่ง
ก็จะไม่มีการจัดงานเลยนะคะทั้งที่วัดภาษีเอกมัยและที่วัด
ทับกระดานสุพรรณบุรีค่ะเพื่อก็เป็นการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาด
เดินทางไปทำบุญให้พี่พึ่งเหมือนเดิมค่ะส่วนใครที่อยากจะ
ส่องเลขเด็ดขอโชคขอลาบจากแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะทางครอบครัว
บอกว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดตอนทำบุญมาให้ดูด้วยนั่นเองนะคะใน
วันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ
ปีนี้ปีที่ยี่สิบแปดปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่ได้จัดเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่า
เขาเขายังไม่ได้ให้มีคอนเสิร์ตเลยพี่พึ่งเขารับรู้อยู่แล้วและอีกอย่าง
วันวันงานครบรอบในวันนั้นก็คือจะมีทำบุญ
แต่อาจจะไม่ได้แบบไปทำที่วัดทัพกระดานหรืออาจจะทำกันที่กรุงเทพ
เพราะว่าตอนนี้แม่ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็อาจจะทำกันพี่น้อง
เฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็วันที่สิบสามก็อาจจะไลฟ์สดในวันนั้น

เราไม่อยากให้คนมามาเหมือนกับแบบมาใช้คำว่าพอมาเที่ยว
แล้วไม่เกิดติดมา อะไรจากงานพี่พึ่งอะไรอย่างนี้

ก็สามารถไปรำลึกบรรยากาศหรือว่าดูต่างได้นะคะ
ผ่านทางไลฟ์ของครอบครัวนั่นเองค่ะ